ไปในคลองใจหนึ่งก็กลัว
แต่อีกใจหนึ่งก็สั่งว่าเธอต้องช่วยเขานะ

ต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องเอ้
ตายตายตายตายลงคลอง
อุ้ยไหนล่ะ ไหนรถล่ะ

รถลงคลองเลยป่ะ เฮ้ย

โอ้ยไหนล่ะ โทรโทรยัง โทรยังนู่นนู่นนู่นนี่
ลงได้แล้ว โอ้ยเป็นไงมั่ง ออกออกจากรถออกขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ชนอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ ปลอดภัยแต่รถน่ะสิ อ๋อเนี่ยฮะ
โอ้โหโล่งอกคุณลุงปลอดภัยนะครับแต่รถจมน้ำเสียหาย
ก็ต้องประสานรถยกมายกรถขึ้นแหละอุบัติเหตุนี้นะครับ
เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดสุรินครับบ่ายสองโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ได้
คนถ่ายคลิปนะครับเธอกำลังขับรถหกล้อบรรทุกของจะไปส่งของ
ระหว่างทางเห็นรถกระบะนะครับที่คุณลุงเป็นคนขับ
ประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกลงไปในคลองต่อหน้าต่อตาเธอเลย
เธอก็เลยจอดรถลงไปช่วยนะฮะ
ก็คุณลุงคนที่ขับรถกระบะเนี่ยเปิดประตูออกจากรถ
เดินลุยน้ำออกมาได้ครับในที่สุด

เจ็บหน้าอกนิดหน่อยเนื่องจากกระแทกกับพวงมาลัย
ส่วนสาเหตุนะครับคุณลุงขับรถกระบะ

อ๋อเหรอคะ วูบหลับในนะฮะ
ยังดีที่รัดเข็มขัดนิรภัยไม่เช่นนั้นนะ

คือถ้าผู้หญิงคนนี้จะขับรถผ่านไปเลยก็ได้
นี่แต่ใจของ เธอฮะนี่คือการช่วยเหลือแล้วนะครับ ใช่
โดยการโทรนะฮะเรียกคนที่มาช่วยคุณลุงอีกทีนึง

น่ารักมากเลยนะจิตใจดีมาก